อย่างที่เกิดเงินไว้กันเบรกที่ผ่านมานะคะ
ว่ามีเหตุฉุกเฉินเพราะว่าหญิงท้องแก่
ใกล้จะคลอดเต็มทีปวดท้องค่ะ

คือจะจะคลอดแหล่ไม่คลอดแหล่แล้วนะคะ

นำส่งถึงมือแพทย์ได้อย่างปลอดภัยนะคะ

มาหรือ เปล่า ส่อง อ๋อ ไม่ มาดูทะเบียนรถ

ว่าทะเบียนรถกู้ภัยคันนี้เป็นทะเบียนอะไร

มาแล้วครับตอนนี้ หัวโผล่แล้ว หัวโผล่แล้วพี่ หัวโผล่แล้ว ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมเริ่มมาแล้วพี่ ตอนนี้เด็กไก่ออกแล้วครับหัวเริ่ม

ส่งที่โรงพยาบาลนะคะระหว่างทางก็อย่างที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ศีรษะเด็กคือเริ่มจะโผล่ออกมาแล้วอะ แต่โชคดีมากสุดท้ายคือส่งถึงมือแพทย์ได้ทันเวลานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยรื่นจิตอาสา
ลูกข่ายของโรงพยาบาลคงอำเภอคงที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้รับแจ้งเหตุบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
มีหญิงท้องแก่อายุยี่สิบห้าปวดท้องใกล้คลอดแล้วอยู่ที่ชุมชนหลังวัดป่าอารัญญวาสี
ก็เลยนำรถฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ไปรับตัวหญิงคนนี้ค่ะ หลังจากนำตัวขึ้นรถแล้วก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลบัวใหญ่
ซึ่งห่างจากบ้านไปประมาณยี่สิบกิโลเมื่อใกล้ถึงโรงพยาบาลอีกแค่ประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นหญิงท้องแก่คือจะอั้นไม่ไหวแล้วอะ
ศีรษะเด็กเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำบอกว่าอย่าเบ่งนะอย่าเบ่งนะอั้นไว้ก่อน
แล้วก็รีบประสานโรงพยาบาลให้นำทีมฉุกเฉินมารับนะคะ เมื่อถึงโรงพยาบาลก็รีบนำตัวส่งให้แพทย์และพยาบาลนำเข้าห้องคลอดได้อย่างทันเวลา
ก่อนที่เด็กจะออกมาเองเนี่ยนะคะท่ามกลางความโล่งใจของญาติพี่น้องและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ชาวบ้านที่ทราบข่าวพอรู้ว่าทั้งแม่ทั้งเด็กปลอดภัยโอ้โหดีใจฉลองกันใหญ่เลย
ที่สำคัญคือขอไปดูเลขทะเบียนรถตู้ฉุกเฉินของเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยนะคะ
ทะเบียนรถค่ะ ผอพึ่งทอทงเจ็ดสี่ศูนย์นครราชสีมานะคะ มีไหมคะ
แล้วก็นั่นนะเอาไปลุ้นโชคกันตามความเชื่อส่วนบุคคลไปค่ะ นี่นี่นี่นี่
ชัดแล้วนะคะ ค่ะ ดีใจด้วยคุณแม่
แต่คุณลูกปลอดภัย แล้วคุณลูกก็เชื่อฟังนะคะไม่ออกมาด้วย
ก็คือถึงมือคุณหมอนะคะก็ยินดีกันด้วยนะคะ